สมุทรสาครเกิดเหตุฆ่ากันตายกลางถนน
ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านแล้วแล้วก็ถ่ายคลิป
ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไล่แทงหลานชาย

หลานชายเลือดอาบเพราะถูกจ้วงแทง
เขาถ่ายเหตุการณ์ประทึกนี้ไว้ได้นะครับ

คือคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนี้นะครับ

แล้วก็ชาวบ้านพยายามที่จะต้องพาไปส่งโรงพยาบาล
ต้องเรียกกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยนะครับ

หรือว่านายบุ๊กอายุสามสิบสี่ปี

หรือว่านายบุ๊กอายุสามสิบสี่ปีนะครับ

เป็นหลานชายของผู้ก่อเหตุนะฮะ
เดินออกมาในสภาพเลือดโชคทั้งตัว
เพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านคุณดูสิ
สภาพเขาเลือดโชคเลยนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุเมื่อสักครู่ขี่มอเตอร์ไซค์

ก่อนจะหลบหนีไปยังโชว์มีดด้วยฮะ
มีดที่ใช้ในการจ้วงแทงนายปรัชญานะครับ

เป็นน้าน้าของผู้บาดเจ็บ
และผู้บาดเจ็บเสียชีวิตภายหลังนะฮะ
ชายคนก่อเหตุทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ก็ใช้อาวุธทั้งอาวุธสนับมืออาวุธมีดเนี่ย
มาแทงแทงหลานชายเกือบยี่สิบแผล
เข้าที่บริเวณหน้าท้องลำคอแล้วก็ที่ใบหน้า
บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุหลังก่อเหตุก็อย่างที่เห็นไป
โชว์มีดโชว์สนับมือให้ชาวบ้านได้ดู
ก่อนที่จะติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจสพกระทุ่มแบนในภายหลังนะครับ
เหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นช่วงสิบเอ็ดโมง

แล้วมันก็จะติดมือเลยไม่หลุดมืออะเวลาก่อเหตุอะ

นี่คืออาวุธที่เขาเอามาก่อเหตุ
แทงหลานชายเนี่ยมีดสนับมือนะนะครับ
ช่วง สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้ครับบริเวณด้านหน้าร้านขายอาหารสัตว์ริมคลองภาษีเจริญในพื้นที่ตำบลตลาดกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบน
นจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่นายเล็กเนี่ยเข้ามอบตัว
ตำรวจนำตัวน้าโหดฆ่าหลานก็คือนายเล็กมาสอบปากคำ
ทีมข่าวได้สอบถามนายเล็ก
นายเล็กอ้างว่าที่ก่อเหตุฆ่าหลาน
เพราะหลานเคยตีเขาจนแขนหัก
และตีเขาจนกระโหลกยุบและยังชอบเหยียดหยามเขาอีกนะฮะ
ทีนี้ครับภรรยาของผู้ตายอยู่ที่โรงพักด้วย

ด่าทอกันเสียงดังสนั่นโรงพักเลยนะฮะ
ชอบไปชู้ลูกเมียชาวบ้าน แล้วก็มายัดเยียดข้อหาให้ผมต่างๆนานา อ๋อแล้วเวลามาตีผม นั่นคือหลานของเรานะคะ
ไม่ได้เนี่ยเนี่ย
ขายหัวให้ วาย

นะครับทั้งผู้ก่อเหตุเองแล้วก็ภรรยาของผู้ตาย

ว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยยังคงมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่นะฮะ
เราได้พูดคุยกับคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นพลเมืองดี

ผู้ตายซึ่งเป็นพ่อค้าขายไก่ย่างอยู่หน้าวัดท่าเสา
ได้ขี่รถออกมาซื้อของที่ตลาด
จากนั้นระหว่างกลับบ้านก็เจอกับผู้ก่อเหตุน้าชาย
จากนั้นผู้ก่อเหตุได้ขี่รถตามมากระทั่งถึงจุดเกิดเหตุนี้นะครับ
ทั้งคู่จอดรถแล้วมีการด่าทอกัน
จากนั้นนะฮะผู้ก่อเหตุนะคุณได้ใช้มีดสนับมือ
มีดสนับมือที่เตรียมการมาไว้เนี่ย กระหน่ำแทงผู้ตายครับ
ตอนนั้นนะฮะผู้ตายพยายามถ่ายคลิปไว้
แล้วก็วิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือในร้านอาหารสัตว์
แล้วก็มีการล็อกประตูเอาไว้นะครับ
ผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาครับ
และพยายามจะบุกเข้าไปในร้านขายอาหารสัตว์
จะเข้าไปแทงซ้ำแต่ประตูของร้านล็อกอยู่
นี่ลักษณะอาวุธที่ใช้นะมีดสนับมือ

เสือกกระสนเข้าไปอยู่ในร้านขอความช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
และทีนี้ฮะพอเขาหลบซ่อนอยู่ในร้าน

พลเมืองดีก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้อีกคนหนึ่งนะฮะ
เมื่อผู้ก่อเหตุเห็นเห็นว่ามีการถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็หยิบโทรศัพท์ของผู้ตายที่ตกอยู่เนี่ย
โยนลงในแม่น้ำแล้วรีบขี่รถหลบหนีนี่จังหวะนี้
ส่วนพลเมืองดีก็ยังสามารถถ่ายคลิปผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้

ทีนี้พลเมืองดีก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ตาย

ตอนนั้นเห็นเลือดโชคอาการหนัก
และสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ จากนั้นทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับภรรยา
เห็นไปเถียงกับผู้ก่อเหตุอยู่หน้าห้องขังเนี่ยนะฮะ เล่าให้ฟังว่านายเล็กคนก่อเหตุเนี่ยไม่มีลูกไม่มีเมียนะเพราะก่อนหน้านี้นายเล็กเนี่ยเคยต้องโทษคดีบุกรุกแล้วก็ถูกจำคุกอยู่เก้าเดือน
พอออกจากคุกมาก็มีเพียงสามีเธอนั่นแหละ
ที่คอยดูแลแล้วก็กินเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
กระทั่งพวกเธอมีลูกทำให้นายเล็ก ดูแลนายเล็กได้น้อยลง
เลยทำให้นายเล็กอาจจะน้อยใจคุณ
จึงคอยยุแยงให้สามีของเธอเลิกกับเธอ
เพื่อที่สามีจะได้มาดูแลและกินเหล้ากับนายเล็กเหมือนเดิม
หลานจะได้มาดูแลน้าเหมือนเดิม
แต่ทีนี้สามีก็ไม่เลิกกับภรรยานะฮะ
ก็เลยเกิดการทะเลาะระหว่างสามีของเธอ
ซึ่งเป็นหลานกับนายเล็กซึ่งเป็นน้านี่แหละครับ
จนกระทั่งวันที่สิบสี่ตุลาคมหกสองนะฮะ
นายเล็กเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายสามีเธอถึงในบ้าน

นี่คลิปวันเกิดเหตุนะฮะวันที่สิบสองตุลาหกสอง
คุณผู้ชมย้อนกลับไปสามปีหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นั้นแหละครับทำให้นายเล็กน้าชายแขนหัก
จากนั้นนายเล็กไปแจ้งตำรวจ
จนกระทั่งสารอุทธรณ์ตัดสินรอลงอาญา
พร้อมกับให้จ่ายค่าสินไหมทดแทนครับ
แต่ตัวนายเล็กน้าชายไม่ยอมฮะ
อยากให้หลานชายติดคุก
ทีนี้ก็ออกมาหาเรื่องกันคุณ

ตั้งแต่ปีหกสองระหว่างน้าชายกับหลานชายนะฮะ

มาด่าลูกเมียผมสาม

มีลูกพี่มึงแจ้งตำรวจได้เลย

ลูกเมียผมนอนอยู่ ผมนอนอยู่

กระทั่งที่ผมอุ้มลูกอยู่ ผมไม่คิด
จะสู้มันเลย แต่มันต่อยข้างหลังผม

ผมก็เมาเหมือนกัน

พี่ทหารกัดกันนะทุเรศ

นายบุ๊กหลานชายนะที่ตะโกน

จนมีเหตุทำร้ายร่างกายกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ภรรยาของ
นายบุ๊กผู้ตายยังบอกอีกนะครับว่า

ปีหกสามช่วงที่โควิดระบาดแรก

ผู้ก่อเหตุยังเคยเมาฮะ

อกจากนี้เธอก็มีอีกหลายคลิปที่ถ่ายเอาไว้

น้าชายมาคุกคามหลานชาย

ภรรยาผู้ตายเธอบอกโอ้โหเธอโดดเดี่ยวมากเลย
ต่อไปนี้ก็ต้องอยู่ดูแลลูกวัยสี่ขวบคนเดียวนะฮะ

เพราะกลัวว่านายเล็กจะมาก่อเหตุฆ่าเธออีก

แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะทำอะไร
ถึงขนาดฆ่าแกล้งกันแบบนี้
เพราะนายเล็กนะคุณนะเขาอ้างตลอดเลย

ที่สพกระทุ่มแบนหนุนหลังอยู่ด้วยนะฮะ
ใจหนูไม่อยากให้เขาออกมาเลย
คือออกมาปุ๊บครอบครัวแฟนหนูพ่อแม่แฟนหนู
มันเคยมันฆ่าแฟนหนูไปแล้วมันมันแค้นอยู่แล้ว
กลัวเขามันกลับมาฆ่าอีกอะไรอย่างนี้
คนมันเคยทำมันไม่กลัว
แล้วมันจะคิดว่ากูฆ่าคนแล้วกูออกมาได้
ไม่มีคนกล้าทำอะไรกูอะไรอย่างเงี้ยมันเหลิง

บอกว่าลูกชายแล้วก็นายเล็กนะฮะ
น้าหลานคู่นี้แต่ก่อนโอ้โหร่วมวงกินเหล้ากัน
แต่ตอนหลังมีปัญหากันมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ
นายเล็กเนี่ยไม่ยอมจบเรื่องคอยหาเรื่องและข่มขู่ลูกชายมาตลอดนะครับ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นคนดูแลช่วยเหลือนายเล็ก
โดยวันนี้พ่อได้นำเอกสารที่ลูกชายเคยแจ้งความว่านายเล็กเนี่ย
เคยมาก่อเหตุคมขู่และทำร้ายมาแล้วหลายครั้ง
รวมแล้ว เจ็ด คดีมาให้ดูเลยนะครับว่ามีคดีอะไรบ้างเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ
อกจากนี้ยังมีอีกหลายคดีที่นายเล็กไปก่อเหตุหาเรื่องกับชาวบ้านไปทั่ว
แต่นายเล็กไม่เคยโดนจับดำเนินคดี
พ่อของคนตายจึงตั้งข้อสงสัยบอกว่าเพราะอะไรนายเล็กถึงไม่ถูกดำเนินคดีสักครั้งเดียวนะฮะทั้ง
ทั้งที่เป็นบุคคลอันตรายแล้วก็มีคดีติดตัวมากมายขนาดนี้นะครับ
วอนถึงผู้ที่มีอำนาจเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าถึงท่านผบตรเลยนะ
ผบตรให้เข้ามามอบความยุติธรรมให้กับครอบครัวให้กับลูกของผมที่ตายด้วยนะฮะ
ตัวว่าเขารู้จักคนใหญ่คนโตที่นี่
แล้วพ่อเชื่อไหมว่าเขารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ในโรงพัก

ทำไมถึงไม่ไม่ดำเนินคดีสักคดีเลย
อันนี้คือตำหนิกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหม ตำหนิ

เพราะว่าบุคคลแบบนี้ไปเลี้ยงไว้ได้ยังไง
ไม่เคยมีคดีไหนที่นั่นเลย

ขอให้คดีมันเป็นไปตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาไม่ต้องมีการช่วยเหลือกัน
เพราะลูกผมยังไงก็ตายไปแล้ว
พ่อคนตายบอกว่านายเล็กก่อเหตุไปทั่วใช่ไหมฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายโชค
อายุ สามสิบสี่ ปีทางโทรศัพท์นะครับ
ซึ่งนายโชคก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
ที่เคยถูกนายเล็กเอามีดไล่แทง

ก็มาเจอกับนายเล็กจากนั้นนายเล็กก็ได้ชักมีดเอามาไล่แทงเขาเฉยเลย
แต่เคราะห์ดีนะที่เขาหลบทันยังงงอยู่นะฮะว่านายเล็กมาไล่แทงเขาทำไม
เพราะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนแต่สาเหตุอาจจะเป็นเพราะเขาไปสนิทกับนายบุ๊กผู้ตาย
นายเล็กก็เลยพานฮะไม่พอใจด้วยนะครับ ส่วนร่างของนายบุ๊กผู้ตายเนี่ย
ได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าเสาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเลยฮะซึ่งขณะนี้ครอบครัวและญาติเนี่ยกำลังรดน้ำศพนายบุ๊กเนี่ย
ภรรยาผู้ตายก็นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจก็ต้องมีญาติคอยปลอบอยู่ข้างตลอดนะครับ
ส่วนเรื่องคดีนั้นตำรวจสพกระทุ่มแบนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจะนำตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับ